เห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นอาบอบนวดอยู่หลายแห่งนะคะ
แห่งก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรบางแห่งก็เจอเยอะเลย
ทั้งเรื่องของการจ่ายสวยเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยมีคนเสนอว่าอยากจะให้อาชีพ
การให้บริการทางเพศเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายในประเทศไทย
เสียงวิพักษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเลยค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากประชาชน
แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างนะคะ
ลองมาดูกันค่ะว่าแต่ละคนเขามีความคิดเห็นในประเด็นนี้กันยังไงบ้างค่ะ
สำหรับผมนี่ผมมีความรู้สึกว่าเห็นด้วย
เห็นด้วยที่ในการที่จะมีโสพินีแบบถูกกฎหมาย
เพราะอย่างน้อยเนี่ยอาจจะลดในเรื่องของในเรื่องของการ มีความรุนแรงลงไปได้
มีความรู้สึกว่า ผลักดันไปในทางที่ไม่ดี
เป็นผลักดันไปในทางที่เสื่อมเสียของวัฒนธรรมไทย

แต่ทำไมต้องผลักดันให้เป็นโสพินีด้วย
เห็นด้วยกับการที่จะต้องมีกฎเกณฑ์แล้วก็กฎหมายที่คุ้มครองอาชีพนี้ด้วยค่ะ

เพราะว่าบ้าน เรา บริบท ของสังคมแบบบ้านเราหมวกกันน็ อกที่เราโดนจับกันรถตำรวจ

แล้วก็มิติเชิงศาสนาด้วยอะไรด้วยเนี่ยคิดว่ายังยังยังไม่ใช่
นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากประชาชน
ที่มีต่อกรณีการเสนอแนวคิดให้อาชีพผู้ให้บริการทางเพศ
เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ก็แสดงความคิดเห็นว่าถ้ามีการทำให้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
ก็จะช่วยป้องกันการถูกแสวงหาผลประโยชน์
ที่ไม่ชอบทำจากการค้าประเวณี
แล้วก็จะมีการปราบรามการทุจริตของเหล่าผู้มีอิทธิพลด้วยเช่นเดียวกัน
ถ้าเผื่อมันมันถูกกฎหมายเนาะ
พนักงานเหล่านั้นก็ไม่ต้องหลบหน้าหลบตา
แสงไฟจากผู้สื่อข่าว

ก็ใช้เป็นหลักฐานที่เขาถูกแสวงผลประโยชน์ได้
นอกจากนั้นเนี่ย รายชื่อต่างๆที่บอกว่า
เขาจ่ายเงินนอกระบบไป
ก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้
ขณะที่นายจเด็จชาววิไล ผู้อำนวย การ มูลนิธิหญิงชายก้าว ไกล เป็นจุดดีสำหรับเขาในการที่เขาจะได้เห็นตัวตนเขา ชัดเจน มากกว่าที่จ
ก็บอกว่าประเด็น เรื่องของการทำให้ อาชีพ ไปทำให้ วัตถุ
ให้บริการทางเพศถูกกฎหมายนั้นสามารถมองได้สองมุมค่ะ
ซึ่งก็มองว่ากลุ่มให้บริการทางเพศ

ที่ต้องได้รับการคุ้มครองได้รับสิทธิประโยชน์
ดังนั้นการทำให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องก็เป็นเรื่องที่ดี
แต่ก็ยังเป็นห่วงว่ากรณีนี้อาจจะเป็นช่องทาง

โดยกลุ่มให้บริการทางเพศก็จะตกเป็นเหยื่อซ้ำสอง
ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือไม่
อีกมุมหนึ่งผมก็ห่วงว่า มันจะมันจะเป็นช่องทางที่ทำให้
กรณีของนาตาลีเห็นชัดว่ามันมีการรับสวยรับอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้มันจะมีปัญหาไหมในในเรื่องการทำให้เกิดช่องทางเหล่านี้

หรือว่า สังคมไทยเองเนี่ย เราต้องพยายามทำให้สังคมไทยเข้าใจ
ว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งของในสังคม
เพราะบางทีสังคมไทยเองก็ยังไม่เข้าใจ
ยังมองว่าผู้หญิงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไร
เหมือนเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยสังคมไม่ยอมรับเนี่ยถึงผมคิดว่าต้องเปลี่ยน
ซึ่งการผลักดันให้อาชีพให้บริการทางเพศถูกกฎหมายนั้น

เพื่อแก้ไขปัญหาการแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบ

ซึ่งหากจะเกิดขึ้นได้จริง อาจต้องใช้อีกระยะเวลาสักระยะหนึ่งค่ะ
ในการพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทย